หลังจากเมื่อวานนี้ศาลอาญายกคำร้องขอออกหมายจับพระธรรมชโยนะครับ
เนื่องจากเห็นว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ก็ได้มีการประชุมพิจารณานัดวันรับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้ง
โดยกำหนดออกหมายเรียกนะครับครั้งที่ สาม เป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ
ขณะที่พระพุทธอิสระก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเปรียบเทียบว่า
เป็นเพราะกฎแห่งกรรมที่ส่งผลต่อผู้ที่ย่ำยีพระธรรมวินัย
ติดตามความเคลื่อนไหวนี้จากรายงานครับ
ข้อความที่พระพุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ถึงกรณีการอาภาษณ์พระธรรมชโยจนเป็นมูลเหตุทำให้ศาลพิจารณายกคำร้อง
ขออนุมัติออกหมายจับพระธรรมชโย เพราะเห็นว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
โดยพระพุทธอิสระระบุใจความตอนหนึ่งว่า
เข้าใจในการออกมาดราม่าของบรรดาลูกศิษย์พระธรรมชโย
ที่มีทั้งเรียกร้องขอความเป็นธรรม
และโพสต์รูปภาพอาการอาภาษณ์ของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย
ทำให้คนกลุ่มนี้พอใจและเลิกตำหนิกระบวนการยุติธรรมของไทยไปได้สักพัก
แต่ถ้าวันข้างหน้าไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะออกมาบอกว่าไม่มีความยุติธรรมอีก
และนอกจากนี้พระพุทธอิสระยังได้แนะวิธีรักษาแผล
ที่เกิดจากโรคเบาหวานให้กับพระธรรมชโยตามที่โพสต์ในรูปภาพ
โดยแนะนำให้รักษาแผนโบราณ มันทำความสะอาดบาดแผล
ไม่ควรกินยาปฏิชีวนะหากไม่จำเป็น เพราะจะมีผลต่อตับไตอวัยวะภายในที่สำคัญ
ก่อนจะนำไปเปรียบเทียบกับกฎแห่งกรรมที่อ้างว่ากำลังส่งผลอย่างเผ็ดร้อน
ให้กับบุคคลที่ย่ำยีพระธรรมวินัย
ล่าสุดในวันนี้พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ได้ส่งหมายเรียกพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้มารับทราบข้อกล่าวหาเป็นครั้งที่สามไปยังวัดพระธรรมกาย
โดยให้พระธรรมชโยเดินทางมารับฟังข้อกล่าวหาในวันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกา
ขณะที่นายสัมพันธ์เสริมชีพทนายความพระธรรมชโย
กล่าวในเรื่องนี้ว่าจะหารือกันอีกครั้งว่าจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของ ดี เอส ไอ
ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมหรือไม่ เพราะยังเหลือเวลาอีกหลายวัน
อีกทั้งในขณะนี้ยังอยู่ระหว่างพิจารณาฟ้องกลับ
คณะพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ หลังศาลยกคำร้องขอออกหมายจับ
ส่วนกรณีที่สังคมออนไลน์ได้แชร์คลิปพระธรรมชโยเดินพบปะและพูดคุยลูกศิษย์
ที่เดินทางมาร่วมงานพิธีอย่างเป็นปกติ ซึ่งไม่สอดคล้องกับที่ทางวัดพระธรรมกายระบุว่า
พระธรรมชโยมีอาการอาพาธหนัก และอ้างว่าคลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายโดยพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ
เรื่องนี้พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองโฆษก ดี เอส ไอ ก็ออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง
เช่นเดียวกับที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็ได้มีหนังสือออกมาชี้แจงว่าภาพที่ปรากฏในคลิปเป็นเหตุการณ์ก่อนที่พระธรรมชโย
จะมีอาการอาภาษณ์แบบฉับพลัน
กรณีความผิดในคดีรับเช็คสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์จะมีความคืบหน้าอย่างไร
พระธรรมชโยจะถูกแจ้งข้อหาหรือไม่ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน